กินอย่างเดียวไม่พอเขาบอกว่าเขาเป็นคู่รักที่รักกันมานานด้วย
วาเลนไทยทั้งทีตลอดกินกันแบบรักใคร่

เป็นก๋วยจั๊บระดับตำนาน

เฮ้ยจะหวานเกินไปไหมเนี่ย

อยู่คู่ขายกันมาแบบนี้ห้าสิบห้าปีแล้วนะครับ ไปรู้จักกันก่อนกับคู่รักคู่นี้เฮ้แล้วมันชุ่มชื่นหัวใจ ยายกระจ่างพลบุตรอายุ

เจ็ดสิบสามปีท่านเล่าให้ฟังนะ

ร้านไปดูเรื่องของสูตรกันบ้างสูตรก๋วย

ให้มันพ่นคลักพ่นคลักเหมือน

เอาไหมอะ เออ

จับได้ไหม เฮ้ย กะเพราก๋วยจั๊บมันจะยังไงอะ แหมแยกกินเถอะพวกคุณ นี่นี่นี่เขาใส่เครื่อง

ก็ดีเหมือนกันนะครับ เผื่อใครไปอุทัยอย่าลืมไปอุดหนุนคุณตาคุณยายเนาะน่ารักมากเลยขายกันมาดูแลกันมานะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆในวันแห่งความรักอย่า